ข้าราชการบำนานนะคะแค้นจัดค่ะที่ถูกขโมยปลาแขยง

แขยงหายนะคะเพราะว่าเขาชอบปลาแขยงมากนะคะ
แต่ทีนี้น้องสาวฝากปลาแขยงมาให้ฝากมาทางพันรยา
ในขณะที่พันรยาจะเอามาให้ตัวเองเนี่ย
แล้วก็จะบอกว่าชอบกินแกงส้มปลาแขยงมาก
จะทำแกงส้มกินเนี่ยนะคะเขาบอกช่วงนั้นแหละมันหายไป
ผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปสอบถามนายคลื้นบุญส่งอายุ หกสิบสอง ปี
เป็นข้าราชการบำนานครูนะคะปัจจุบันภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสงขลา
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นวันก่อนเองค่ะ
น้องสาวฝากปลาแขยงซึ่งเป็นปลาจากทะเลน้อย
จังหวัดพัทธลุงมาประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง
แล้วก็ให้ภรรยาขับรถไปรับเพื่อที่จะเอากลับมาทำแกงส้ม

เนื่องจากเดิมทีเป็นคนทะเลน้อย
และปลาแขยงนี่เป็นอาหารโปรดเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเขากันหน่อยค่ะรวมทั้งคลิปด้วยนะคะ ผมด้วยความที่ว่าเป็นคนปากใต้
กินปลาแหยงเนี่ยครับปลาแหยงเป็นวัฒนธรรมของคนทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง ปลาพวกนี้เป็นปลาประจำถิ่น มันจะมีเฉพาะฤดู ฤดูที่ฝนตกมากๆ มันจะออกมาแล้วแล้วจะมาไข่ แล้วพอดีเราก็โดยโดยความคนเป็นทะเลน้อย ก็อยากจะกินเลยให้ให้น้องสาวฝากมาให้ ฝากมาก็ประมาณเนี้ยประมาณโลครึ่งหรือโลกว่าๆเมื่อวานกล่องหนึ่ง

เสร็จแล้วก็ได้โทรศัพท์ไปให้แฟนมาเอาปลาไปแกง
เพื่อจะได้กินกันพรุ่งนี้เช้าอย่างนี้
แต่ด้วยความที่ไม่นึกว่าของอย่างนี้มันจะหายได้
ใส่หน้ารถ มอเตอร์ไซค์ไปใส่กล่องอย่างดีนะครับ
แฟนก็ลงซื้อของที่ หน้าโวกที่ในโวกอะ

แฟนก็เข้าไปในโวกซื้อของเสร็จประมาณยี่สิบนาที
พอออกมาถึงก็ปลายลูกแหยงเนี่ย

นี่แหละค่ะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
บอกว่าหายไประหว่างการเดินทางระหว่างการขนส่งนะคะ
แค้นใจมากก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคนไปเจอไปดูแล้วก็แชร์ต่อกันมานะคะ
อกจากนี้ลุงครื้นเล่าติดตลกด้วยบอกว่าปลาแขยงที่ถูกขโมยไป
ขอให้คุณโจกินให้อร่อยนะส่วนตัวเองไม่ต้องห่วง
เพราะหลานสาวฝากปลาแขยงสดมาให้ใหม่แล้ว
และไม่ต้องแกงเองด้วยเพราะหลานแกงมาให้อีกหนึ่งหม้อ
ได้กินสมใจอยากเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทชัดชัยบำรุงกร
รองผู้กำกับการสอบสวนสพหาดใหญ่เปิดเผย
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากประสานได้รับการประสานจากชุดสืบสวน
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้แต่ว่าไม่เห็นคนร้ายขณะที่ก่อเหตุ
เพราะว่ามุมกล้องถูกบังแต่ก็พยายามนะคะพยายามหาเบาะแส
พยานแวดล้อมต่างรวมทั้งกล้องวงจรปิดจุดอื่นเพื่อที่จะพยายาม
จับโจรปลาแขยงรายนี้ให้ได้ค่ะ